อยากให้สายลมเหมือนลมจูบคนจริงๆ
ลมเอ้ยคำนี้เหงายิ่งหอบใครมาทิ้งสักคนสิลม
โอ้โห ตื่นเต้นมากตื่นเต้นเนอะเราเองก็ตื่นเต้นป่ะ
ใจจะออกนอกอกแล้ว ใช่ตอนต้นน่ะงับไม่ทันนะใจแกว่งไหมป้า
นิดหนึ่งดีว่าสติดีนะฮะสติดีแล้วก็ร้องตามมาเรื่อยนะครับ

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ป้าสมจิตนักสู้ชีวิตของเรานะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
และเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ป้าสมจิตร้อง

ทำได้แล้วค่ะทำได้แล้ว ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ถูกต้องหมดไม่ผิดเลยแม้แต่คำเดียว

ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้รับแล้วค่ะหนึ่งหมื่นบาท
ก็เป็นเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
เพลงนี้เพลงรักบ้านทุ่งนะครับ
ก็เป็นเพลงลูกทุ่งแท้อีกเพลงหนึ่งนะครับ

แต่ผ่านมาได้แล้วป้าจ๋า
ก็เพลงต่อไปก็จะผ่อนคลายกว่านี้นิดนึง
ไม่เป็นไรป้าตัวช่วยยังเหลืออีกตัวหนึ่ง นะครับ
ป้าจ๋าป้าเนี่ยสู้คนเดียวณตอนนี้
ตั้งแต่ลุงล้มป่วยสมัยก่อนช่วยกัน

แต่ว่าตอนนี้ทำงานคนเดียวมานานเท่าไหร่แล้ว
ตั้งแต่เขาเจ็บก็ทำงานคนเดียวมาตลอด

วันนี้ไม่ได้มาสู้เพื่อสามีคนเดียวคุณผู้ชม

คุณพ่อปีนี้เก้าสิบค่ะ

สุขภาพเป็นยังไงบ้างตัวคุณพ่อ
พ่อก็เป็นถุงลมโป่งพอง
อันนี้ก็ปอดรั่วพูดง่ายว่าปอดแตก
แล้วแตกมาสองครั้งแล้ว จ้ะ
ครั้งที่แตกเกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยแหละ
แล้วทำไมอยู่ดีปอดแตกได้อะ
มาก ไอไอแรงไอแรงไอตลอดเวลาไอไอแบบไอน่ากลัว
เคยสูบบุหรี่มาใช่ไหมครับ นะฮะคุณ พ่อ ครับ อายุเก้าสิบแล้วเริ่มป่วยเนี่ยก็ถือว่าใช่เคยสูบ สูบยาเส้นอะสมัย แต่ก่อน
อายุยืนมากพ่อสมจิตตอนนี้คือเดินไม่ได้ โอ้ยังเดินได้อยู่ ตอนนี้พ่อเดินได้ พ่อเดินได้เดินได้แต่แต่ว่าก็จะมีใช้สักเท้าบ้างเซเซอะไรอย่างเงี้ยก็ไปแล้วก็จะมีอาการหลงหลงหลงแล้วก็หูหูไม่ได้ยิน
การใช้ชีวิตเป็นยังไงอาการตอนนี้คือแล้วจะต้องไปหาหมออะไรยังไง หมอหมอไม่

แล้วก็ก็แตกอีกแตกอีกไม่รู้ว่า

เก้าสิบกว่ายังเดินได้ยังอะไรได้
เก่งมากนะดูแลคนในครอบครัวดีมาก

แม่ก็ตอนนี้เดินไม่ได้ติด เตียง ติดเตียงเพราะว่าตอนแรกเลยที่แกเป็นคือ จ้ะ
หมอก็บอกว่ามีเลือดออกในสมองคือแกก็คือเคยเดินมากินข้าวปกตินี่แหละ
เรียกแม่แม่ลุกมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะเดินมา แต่วันนั้นน่ะนั่ง ไม่ยอมเปิดมุ้งออกมาก็มานั่ง
ก็ถามว่าเป็นอะไรเปล่า เอ่อเข้าห้องน้ำไหม เปล่าปวดฉี่ไหม เปล่า อ่า ครับ เปล่า
ไม่ตอบอย่างอื่นเลย ไม่ตอบอย่างอื่นเปล่าหมดเลยแต่เราไปจับดูฉี่นี่ลาดหมดแล้ว
แล้วหลังจากนั้นเดินไม่ได้เลย แต่พูดได้ไหมจ๊ะ เดินไม่ได้เลยพูดพูดได้พูดได้
แต่แต่เหมือนเหมือนลิ้นจะแข็งแข็ง แล้วได้พาไปหาหมอไหมครับ พาพาไปส่งโรงพยาบาล
อันนั้นไปโรงพยาบาลใหญ่เลยเขาก็บอกว่าญาติเนี่ยคุณคุณป้าน่ะมีเลือดออกในสมองนะ
ต้องนอนโรงพยาบาล เดี๋ยวหมอดูก่อนว่าต้องทำยังไง
คืออยู่ดีมันมีเลือดออกในสมองได้ไงคะอาการมาจากอะไรป้าจ๋า ไม่ไม่แน่ใจว่าจะจากความดันสูงหรือเปล่า
เพราะว่าหมอไปวัดความดันแกสูง หมอก็ให้ให้ยาละลายริ่มเลือด แก้ไขยังไงครับ จ้ะ
ละลายริ่มเลือดแล้วนอนอยู่สามวันแล้วก็ไปส่งไปพักพื้นที่โรงพยาบาลอำเภอ
อีกสามวันก็กลับบ้านได้ ป้าจ๋าณตอนนี้ คนทั้งบ้านไม่มีใครแข็งแรงแล้ว
มีป้าอยู่คนเดียวที่ยังดูว่าข้างนอกเนี่ยยังแข็งแรงแล้วพอจะไปหากินมาเลี้ยงครอบครัวได้สามคน
แต่จริงแล้วป้าแข็งแรงอย่างนั้นจริงไหมหรือว่าป้าก็แอบป่วยอะไรอยู่เหมือนกัน
พอมันแน่นมันมันย้อนขึ้นมาเนี่ยหลั่งออกมาแล้วทำให้เราเหนื่อย
คองไว้ตรงนี้นะปรับเวลาการใช้ชีวิต จูนจูนสมัยป้าจะแข็งแรงขึ้นเพราะว่าตอนอ่าแค่ปรับ
เนี้ยหนึ่งแรงนะคุณผู้ชมหนึ่งแรงต้องเลี้ยงสามชีวิตในบ้านถามหนึ่งแรง
คนนี้เลยไหมเหนื่อยบ้างไหมท้อบ้างไหมป้า ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนะ
แต่มันก็ต้องสู้อะเนาะ ถ้าเกิดว่าเนี่ยเราหันไปเห็นน่ะในบ้านเราอะ จ้ะ
ลมหายใจรวยลินกันหมดแล้วเนี่ยแม่ก็แย่เดินไม่ได้ พ่อก็ต้องการทั้งยา
แล้วก็คือไม่สามารถจะทำมาหากินอะไรได้ แล้ว ลุงก็แย่ลง ถ้าเรา จ้ะ ลุงอีก
ไม่สู้คนนึงแล้วจะทำไงไปไม่ได้ ชีวิตเดินไม่เป็นเพราะฉะนั้น ครับ
เราก็ต้องสู้ เจ็บ ไม่ได้ป่วยไม่ได้ต้องไปต้อง สู้อย่างเดียว เหมือน กับ ค่ะ
บอกตัวเองต้องสู้อย่างเดียว อยู่ในสนามชีวิตจริงก็ต้องสู้
วันนี้อยู่บนสนามเวทีของเราป้าก็ยิ่งต้องสู้เพราะพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
เป็นพื้นที่ที่หาเงินได้ง่ายที่สุดเมื่อสักครู่นี้ร้องไปแล้วเพลงแรกนะ
สะสมไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทป้าจ๋าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเกมในรอบนี้กันอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนจะเริ่มเกมถามลุงก่อนเลยลุงจ๋าในสายตาลุงป้าเก่งไหม เก่งครับ เขาเป็นคน
ที่เก่ง เพราะว่าเราเห็นเราก็สงสารเนาะ เพราะว่าเขาทำงานคนเดียวเรา
เขาไปไม่ไหว ได้แต่ให้กำลังใจเขาปลอบใจเขาว่าเหนื่อยขึ้นมา
ก็พัก ให้หยุดซะบ้าง จ้ะ ลุงรักป้าไหมลุง รักครับ รักมาก
บอกรักบ่อยไหมลุง ยายตารักนะ ยายก็รักตา โอ้ยอยากเบรกให้ไป
จูจีกันจังเลยแต่อยากให้ร้องเพลงก่อนจะได้มีตังค์นะป้านะ
ทีนี้ก็ถือว่าเป็นทางรัฐนะครับเป็นทางรัฐให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับ
มาต่อกันเลยนะครับป้าสมจิตนะครับต้องการแปดหมื่นบาทนะครับ
ต้องการทั้งหมดห้าเพลงร้องไปแล้วหนึ่งเพลงมาถึงเพลงที่สองครับ
เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาทอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
อืม
เอาละครับนี่คือเพลงที่สองนะครับเป็นไงครับป้าสมจิต
ก็ พอไหวไหมครับ

ร้องพอได้บ้างไหมกับเพลงที่แล้วกับเพลงนี้เพลงนี้ได้เยอะกว่า
นี้ก็พอกันกับเพลงที่แล้วพอกัน
เอาเป็นว่าตัดสินใจก่อนกันแล้วกันว่าจะสู้หรือหยุด
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
สมจิตครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

เอาละครับตัดสินใจสู้ต่อนะครับนั่นก็คือจะต้องร้องเพลงนี้ให้ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นตัวช่วยเหลือใช้ได้อีกหนึ่งแผ่นป้าย
สมจิตจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับ
เอาละขอให้ป้าโชคดีค่ะขอให้ร้องให้ได้จ้ะป้า
ขอให้เงินสองหมื่นเป็นของป้าเพราะว่าโอ้โหสามคนที่รออยู่เนี่ยบอกได้เลยว่าต้องการยาทุกคนเลยนะ

เพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
ขอบคุณครับ
เขียนคำแม่สอนเป็นกลอนติดไว้ข้างฝา
เลิกงานกลับมาอ่านทวนให้จำคำวอน
เรียนรู้สู้งาน อย่าลืมบ้านเกิดเมืองนอน
ครอบครัวเรายังเดือดร้อนแม่พร่ำสอนก่อนไกลบ้านมา

แม่เงา เป็นเงาติดใจไม่หาย
ลูกมาอยู่ไกลห่วงใยแม่ทุกเวลา
สู้งานเหนื่อยกายอ่อนใจเมื่อเจอปัญหา
หลายคราวอยากถอดใจลาแต่แววตาแม่คอยเตือนใจ
แพ้ บ่ได้ บอกใจอย่าให้อ่อนแอ
ทุกใดลังแก กี่แผลก็แพ้ บ่ได้
นรักจากลา น้ำตาก็ลิ่นท่วมใจ
ตกงานกี่ครั้งผิดหวังกี่คราวร้องไห้
หากแม่ยังมี
ทุกข์ใจ เจ็บแค่ไหนบอกใจห้ามถอย
เขียนคำแม่สอนเป็นกรอนติดไว้ข้างฟ้า
ย้ำเตือนผ่านตาให้จำแม่ยังรอคอย
ดทนสู้งานเก็บกรรมเพิ่มสิบเป็นร้อย
เมื่อถึงวันที่รอคอย
จะนำลอยยิ้มไปกราบแม่